ขอโทษทำไมเมื่อใจท่านนั้นไม่รู้สึกผิด
ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ
และสำหรับเพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
ปอน ร้อง

ร้องได้ให้ร้าง
ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
ได้ให้ล้าน
โอ้โห เจ๋งจริงๆดีจริงๆ
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะสี่หมื่น
รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้ง
แหมความหมายดีมากเลยของคุณตั๊กกะแตนชนระดา
เราเห็นน้องปอนกำพระแล้วก็ลูก

ตอนที่ประกาศว่าร้องได้นะฮะ

บอกอะไรลูกสาวหน่อยไหมคะ อยากให้
ลูกสู้ค่ะเพื่อความฝันของเขาค่ะ
เป็นกำลังใจให้ปอนต่อไปเลยนะครับ
มาถึงเพลงที่สี่กันล่ะ
เพลงที่สี่นี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่มาครับ

จ๋า เพลงนี้มัน มันช่างเข้ากับชีวิตหนูจริงเลยอะ
มันตรงกับชีวิตอย่างนี้หนูเคยร้องบ้างไหม
หนูเคยร้องแต่แบบร้องแบบดูเนื้อ

ตอนนี้มีสี่หมื่นนะถ้าหยุดรับสี่หมื่น
ถ้าจะสู้ต่อเพื่อคว้าหกหมื่น สี่หมื่นนั้นต้องเสี่ยงนิดนึง

อยากจะบอกว่าเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ปอน จะสู้หรือจะหยุดครับ

ใจเราเนี่ยสู้เนี่ยโอเค

หรือสู้เนี่ยเพื่อจะใช้ตัวช่วย

ถ้าอยากเลือกให้โป้งเลยคือข้ามเพลงนี้ไปเลย

ตัวช่วยจากอีซูซุ

ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้วันนี้ปอนจะรู้สึกไงครับ

อย่างน้อยสองหมื่นก็ยังอยู่

ได้ตัวที่ลูกคิดไว้
ขอให้สมปรารถนาค่ะ

กอดกันให้แน่นวันนี้ดีกว่าคุณแม่

แผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ

แม่ขึ้นมา
แม่พ่มือละหะ

ปอนในชีวิตนี้เคยหาเงินจำนวนหกหมื่นได้หรือยัง?

มากสุดที่ปอนเคยหาได้กี่บาท
เคยนะปีหนึ่งหนูหาได้แค่ จากหนูรวมนะสามหมื่นกว่าบาทเอง
ที่เคยหาได้มาปีนึงแต่มันไม่ได้เป็นก้อนนะ
เป็นเหมือนเบี้ยหัวแตกไปเรื่อย
เพลงนี้เป็นเพลงที่สี่มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ก็ข้ามเพลงที่สี่ไปเลยรับไปเลยนะครับหกหมื่นบาทครับ ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ตอนนี้มาถึงเพลงที่ห้าแล้วเพลงที่ห้านี้มีมูลค่า แปดหมื่นบาท
มาฟังเพลงนี้ก่อนดีกว่าว่าเพลงที่ห้ามันจะเป็นเพลงอะไรสำหรับปอน

เป็นยังไงร้องได้ไหม
รู้จักค่ะ ประมาณนึงเพลงนี้ แต่ไม่มาก
ตอนนี้คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับน้องปอนนะครับมาถึงจุดนี้
ฟังอินโทรไปแล้วครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

สู้หรือจะหยุดครับ

ปอนตกลงว่า

ว่าถ้าไปไม่ถึงที่ตั้งเป้า
แล้วเขาจะเป็นคน

ก็คือเราทยอยจ่ายอยู่แล้ว แล้วก็มันสามารถเรียนได้
หนูก็อยากให้ปามเรียนกับหนูช่วยกันทำงาน

ถึงจะไม่ได้หนึ่งแสนแต่ความฝันก็ไม่ล่ม
ณจุดนี้ กับหกหมื่นที่ได้รับทั้งคู่จะได้ไปเรียน
แม่คะ ลูกรักกันดีนะ

ก็ดีใจค่ะที่เขารักกันดีค่ะ
นี่คือเครื่องพิสูจน์แล้วว่าความจน ไม่ได้พากความรักของคนในครอบครัวได้เลย
สิ่งที่ขาดคือเงินแต่สิ่งที่เต็มอยู่เสมอกับครอบครัวปอปาครอบครัวนี้

หยุดนะครับในเพลงที่ห้าวันนี้น้องปอนรับไปเลยนะครับเงินเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

มีรอยยิ้ม แม่ก็ยิ้มพี่ก็ยิ้มหนูก็ยิ้ม
ทีนี้พี่อยากให้หนูทิ้งท้ายโดยการพูดอะไรสักนิดนึง
ก็ความฝันของเรานะคะ
ถ้าเราไม่สู้หรือเราไม่เดินตามมัน มันก็ไม่ได้มาวิ่งตามเราหรอกค่ะ เราต้องตามหามัน
ถึงแม้ว่าในวันนี้นะคะหนูจะอาจไม่ได้ทำได้ตามเป้าหมายที่หนูหวังไว้
แต่ก็อย่างน้อยเงินตรงนี้ก็ยังช่วยเป็นสมทบทุนนะเนาะให้หนูได้เรียนต่อได้ค่ะ

ไม่มีใครที่จะสายเกินไปสำหรับเรื่องการเรียนนะครับนี่นะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน ทุกคนเลยนะครับ มากเลยค่ะ
นี่นะเขาทำทุกอย่างดิ้นรนทุกอย่างเพื่อจะได้เรียนหนังสือ เพื่อที่ได้จบออกมาดูแล บุพการีดูแลแม่ของตัวเอง
วันนี้ร้องได้ให้ล้านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนักสู้ชีวิตในรายการของเราวันนี้นะครับน้องปอนนะครับขอบคุณมากครับ
คุณค่ะ ครับ
ความรู้สึกในวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะ คืออย่างน้อยเราก็ยังได้เงินกลับบ้าน อย่างน้อยก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
ก็คือหนูก็อยากจะบอกพ่อนะว่าพ่อไม่ต้องห่วงนะพ่ออยู่บนนู้นแล้วอะหนูจะดูแลครอบครัว ดูแลแม่ดูแลตัวเองให้ดีๆและรักครอบครัวให้มากค่ะ

เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโต